ดูเรื่องของโจรกันหน่อยครับทำทีเป็นคนไปเรียกแท็กซี่นะฮะ
จากอุบลให้ไปส่งศรีสะเกด
พอไปถึงจุดหมายปลายทางเอาอิโต้ออกมาครับ
นะฮะไปปล้นทรัพย์เขานะฮะแล้วก็ไปชิงรถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างลอยนวลครับ
มีอะไรบอกด้วยอุบลราชธานีนะฮะมีการโพสต์ภาพแชร์ภาพพร้อมข้อความเตือนภัย
ว่ามีคนร้ายใช้มีดลักษณะเหมือนอิโต้ไปปล้นแท็กซี่
เป็นแท็กซี่พัฒนาอุบลจุดเกิดเหตุที่บ้านโนนพึ่งอ่า
ตำบล นนสังนะฮะอำเภอกันธรารมนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แล้วก็ยังป้นรถจักรยานยนต์ไปอีกหนึ่งคันนะฮะแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปเลยครับที่จุดเกิดเหตุบนถนนสายสองสองหกอุบลศรีสะเกด
ก็มีรถวิ่งผ่านตลอดนะไฟก็สว่างถนนก็กว้าง
ไปที่บริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้านขี้เหล็กริมทางมีท่อนปูนหักอยู่
เกิดจากการที่ถูกรถแท็กซี่คันนี้พุ่งไปชนขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่
ก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์บอกแต่เพียงว่าได้ยินเสียงคล้ายกับอะไรระเบิดสักอย่าง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับก็เลยไปสอบถามนายสุขีบุญล้อม
เป็นคนขับแท็กซี่ที่ถูกชิงทรัพย์เนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนหนึ่งทุ่ม
ขับรถแท็กซี่อยู่บนถนนสายเลี่ยงเมืองอุบล พอขับไปถึงที่บริเวณหน้าร้านจำหน่ายรถไถ
มีคนร้ายอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปีครับนะฮะยืนเรียกก็โบกไปเขาก็จอดรับ
คนร้ายขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังแล้วบอกว่าเอาพี่ไปส่งผมหน่อย
ที่อำเภอกันธรารมที่ศรีสะเกดนะก็ไปนะก็เลยขับไปส่ง
ระหว่างทางคนร้ายก็เปลี่ยนไปนั่งที่เบาะหลังตัวเขาแทนเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
นะฮะตลอดทางก็คุยกันก็คุยกันดีอะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เหมือนไม่ใช่คนร้าย พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุจู่ๆเนี่ยจากเป็นผู้โดยสาร
แปลงร่างเป็นคนร้ายครับนี่เรามีภาพกราฟิกนะฮะเอามีดอิโต้ขึ้นมา
ขู่เลยบอกว่าส่งเงินมาเอาเงินมาพันหนึ่ง แล้วพร้อมขู่บอกว่า
ถ้าไม่ส่งเงินมานะเดี๋ยวจะยิงให้ตายอืมเขาก็บอกว่าเฮ้ย
ผมมีห้าร้อยเองอะนะก็เลยส่งเงินให้เขาไปห้าร้อย
รวมทั้งเขาก็ขอมือถือไปด้วยก็เลยให้ไปถึงเครื่อง
จากนั้นคนร้ายก็เปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีไปได้เงินไปห้าร้อยกับโทรศัพท์
มือถือหนึ่งเครื่องตัวเขาก็พยายามขับแท็กซี่ตาม
พยายามจะขับรถพยายามจะพุ่งไปเพราะเห็นว่าคนร้ายไม่น่าจะมีปืน
พุ่งเข้าไปชนนะฮะแต่คนร้ายหลบทันครับ
เขาก็เลยไปชนกับแท่งปูนแล้วรถเขาก็ยางแตกนะฮะ
คนร้ายก็วิ่งต่อไปเห็นสองผัวเมียขี่รถจักรยานยนต์มา
เอามีดอิโต้เนี่ยนะฮะพยายามจะไปฟันสองผัวเมียครับ
แต่ว่าเขาหลบทันแล้วก็ป้นรถจักรยานยนต์ของเขาไป
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปเลยไปฟังเสียงคนขับแท็กซี่ครับ
เอาเงินมาเขาบอกถ้าบอกเอาเงินมาผมยิงได้ป่ะเถอะ
เขาบอกเขาก็เลยบอกว่าเอามาพันหนึ่งแต่ผมบอก
ผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นผมเพิ่งวิ่งรถได้ไม่กี่ร้อยครับ
ก็ผมก็เลยยื่นตังค์ให้เขาได้ตังค์แล้วเขาก็วิ่งลงรถไปข้างถนน
ผมก็ขับรถตามเพราะว่าดูแล้วเขาไม่มีปืนไงมีแต่มีด
เลยขับตามไป ไปเบียดเขาเขาก็ฟันรถผมแล้วก็วิ่งวิ่งลงไปอีกฝั่งหนึ่ง
ผมก็ขับรถตาม แล้วก็ รถผมยางระเบิดครับไปมันไปชนต่อหม้อเสาเลย
เมาอะไรไหมครับเมาเหล้าเมาอะไรแบบนี้คล้ายแบบกินเหล้าเมามานิดนิดนึงนะครับ
ก็น่าจะเป็นการที่เมามานะแล้วก็มาเกาะเหตุ
ขณะที่นายชัยวัดยิ้มเกิดนะฮะเป็นคนที่ถูกจี้รถจักรยานยนต์
บอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะมาถูกก่อเหตุแบบนี้ฮะ
ตอนแรกคิดว่าคนร้ายอาจจะไปมีเรื่องกับคนอื่นมาก่อนแล้วก็มาทำร้ายผิดตัวหรือเปล่า
ค่ะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะถูกป้นก็คงจะไม่ยอมอย่างแน่นอนล่ะครับ
ออกมาขวางทางเลย อ่าเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเขาจะเขาคว่างมีดออกมาก็เลยหลบอะ อ่าหลบหลบทีนี้เลยหักรถรถหลบลง ทีนี้เขาเขาก็จะเขาเหมือนจะฟันซ้ำอะก็เลยก็เลยถอยออกมาจากรถ มันวิ่งไปเอามอเตอร์ไซค์มันก็ขับไป
เลยนึกว่าวัยรุ่นทะเลาะกันอะ อ่า ไม่ได้คิดว่าเขาจะปล้นรถไง ส่วนความคืบหน้าของคดีนะฮะร้อยเวรเจ้าของคดีสภ.กันทรารมบอกว่า
เพื่อนำไปตรวจสอบว่าตรงกันกับประวัติของคนร้ายที่เคยถูกจับมาก่อนหน้านี้หรือไม่
ก็นำมาตรวจสอบเพื่อเป็นข้อมูลในการติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ขอให้จับตัวให้ได้โดยเร็วนะคะเป็นภัยต่อสังคมจริงค่ะ
คนขับก็ระแวงผู้โดยสาร ต่างคนต่างระแวงกันไป ต่างคนต่าง